ดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะที่จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
หน้ากากอนามัยสวมเสื้อแขนยาวสีน้ำเงินกางเกงขาสั้น
แล้วก็สวมถุงมือด้วยขี่รถจักรยานยนต์มาจอดที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะคะ
ตั้งอยู่ริมถนนดำรงราชวิถี ที่ตำบลเหนือเมืองอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
ช่วงประมาณตีหนึ่งห้าสิบนาทีของสิบสี่พฤษภาคม คนร้ายพอจอดรถก็ลงไปงัดประตูด้านหน้า
เข้าไปข้างในก่อนจะลื้อค้นขโมยโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องงัดลิ้นชักโต๊ะแคชเชียร์
เอาเงินในกล่องไปแล้วก็เดินออกไปทางหน้าร้านจากนั้นขี่จักรยานยนต์หนีไปนะคะ
พนักงานร้านบอกว่าหลังเกิดเหตุเข้ามาตรวจสอบทรัพย์สินในร้านพบว่ามีรอยงัดที่ประตู
บริเวณลิ้นชักของแคชเชียร์ภายในมีเงินประมาณ สองถึงสามพัน บาท แล้วก็โทรศัพท์มือถืออีกหนึ่งเครื่องค่ะ
เบื้องต้นชุดสืบสวนสพเมืองร้อยเอ็ดก็รวบรวมหลักฐาน
แล้วก็เนี่ยค่ะกล้องวงจรปิดจับภาพไว้
แล้วก็เส้นทางที่คนร้ายใช้หลบหนีกำลังแกะรอยติดตามตัวอยู่นะคะ